ท่านผู้ชมครับมีกล้องหน้ารถคันหนึ่งจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
บนถนนสุวินทะวงนะฮะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเที่ยง
สามสิบธันวาคมนะครับเป็นถนนแปดเลนฝั่งละสี่เลน
บรรทุกคันนี้เหมือนกับจะแซงจักรยานยนต์แต่อยู่ดีดีฮะ
ตบเข้าไปปึ้ง จักรยานยนต์เขาล้มเนี่ยฮะ บาดเจ็บนะครับ อืม ค่ะ
ทุกผู้ชมครับคนก็เอ๊ะตกลงเนี่ยตั้งใจจงใจหรือว่า
บรถฝั่งขวามาแล้วก็เซมาโดนเขา อ่าเพราะฝั่งขวามีกระบะอยู่คันหนึ่ง
ใช่ตกลงยังไงกันแน่แต่หลายคนก็บอกจะไปแกล้งเขาหรือเปล่า
เราตามเจอผู้ที่เป็นพลเมืองดีที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บด้วยนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถตามหลังรถบรรทุกคันนี้มานะครับ
ตั้งแต่ถนนรามอินทาเห็นบรรทุกคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
แซงปาดหน้าคันนู้นคันนี้มาตลอด มาถึงหน้าศูนย์การค้าบิ๊กซีสุวินทวงศ์เนี่ย
รถบรรทุกคันนี้ขับไปอยู่เลนสอง แล้วก็แซงจักรยานยนต์นะ
ที่เป็นผู้หญิงขี่แล้วอยู่ดีก็หักพวงมาลัย
แล้วก็ไปเบียดเขาจนเขาล้ม นะฮะก็พยายามบีบแตรเรียกให้หยุดแล้วก็ไม่หยุดนะฮะ ค่ะ
รถบรรทุกนี่ขับหนีไปเลย เราเจอคนที่เป็นผู้บาดเจ็บแล้วนะครับ
นางอนงแก้วเขียวอายุสี่สิบหกนะฮะคนขี่จักรยานยนต์ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ
หัวไหล่ขวาหลุดกระดูกร้าวร่างกายฝั่งขวานี่ปวด
ยังไม่สามารถลุกเดินไปไหนได้ต้องอยู่บนเตียงทั้งวัน
ตอนนี้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วเธอยืนยันว่าวันนั้นเนี่ย
ที่ไม่ได้ขับชิดซ้ายเนี่ยเพราะมันเป็นเลนบังคับ
ให้เลี้ยวไปถนนฮาทายราชเธอต้องขับเลนสองเพื่อตรงไปนิมิตใหม่
ค่ะ แล้วก็เจอบรรทุกอย่างที่เห็นเนี่ยยืนยันว่าขับมาช้านะฮะ
รถบรรทุกคันนี้ขับตามหลังมาทำท่าเหมือนจะแซง
อยู่ดีดีหักมาชนเธอเธอสลบไปเลยนะฮะ อืม
รู้สึกตัวอีกทีคืออยู่โรงพยาบาลครับ
หน้าที่เราจะเกิด อุบัติเหตุว่ารถตกใส่เนี่ยคือ
เรามีปัญหากับรถคันนี้มาก่อนไหมไม่ไม่มีอะไร
ไม่เคยมีอะไรปัญหากับใครค่ะ คือจู่เขามาเหมือนลักษณะคือเหมือนมาตบแล้วมาอัดเราเลยอะ
จ้ะ อืม แล้วคือก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ไม่ได้มีการแบบเฉียวชนบีบแต่อะไรไม่ไม่มีไม่มีอะไรค่ะ
ก็วิ่งมาปกติ เพราะช่วงนั้นรถมันก็ไม่ได้เยอะ
แล้วก็หนีไปด้วยนะครับไม่รับผิดชอบอะไรเลยครับ
ตำรวจสอนอมินบุรีบอกว่าหลักฐานก็คือกล้องหน้ารถคันนี้นะครับ
ที่เป็นผู้ที่บันทึกเอาไว้ได้เดี๋ยวจะไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างนะครับ
เพื่อตามรถคันนี้มารับผิดชอบมาดำเนินคดีอ่า
ใครเป็นคนขับรถหรือใครเป็นเท่าแก่เป็นเจ้าของรถเนี่ย
ขอให้รู้ว่าคนขับรถของท่านเนี่ยเอารถไปทำแบบนี้ฮะ